คือกันส่วนใหญ่จะได้ยินเป็นเสียงค่ะ

เสียงเหมือนเสียงไม่ใช่คน

ยันสีดำอยู่ข้างในร่างกายของเรา

โดนของเยอะแยะมากมายเลยอะ

ทุกชาติทุกภพเยอะมาก
แล้วเหมือนกับว่าแกจะไม่เป็นไรเลย

เขาจะเล่นในเรื่องของความรักผู้หญิงนะคะ
แต่ผู้ชายเนี่ยจะเป็นเรื่องของร่างกาย
อย่างเลยที่แกนห้ามทำเด็ดขาดค่ะ
นั่นคืออะไรฮะ